วันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะหลังจากเด็กหญิงวัยสิบสามปี
หายตัวไปห้าวันแล้วเพราะว่ามีหนุ่มใหญ่ไปลักพาตัวออกจาก โรงเรียน ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้เป็นเรื่องเศร้านะคะตำรวจภูธรจังหวัดตราดพบศพของน้องแล้ว
ถูกทิ้งไว้ในคลองพบรถจักรยานพบร่มที่เป็นของน้องด้วยค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองตราดได้รับแจ้งจากนายสมบูรณ์แพทย์นุสน
กำนันตำบลเนินทรายพบศพน้องมิ้นเด็กหญิงวัยสิบสามปีแล้วนะคะ
ถูกนำมาโยนทิ้งไว้ใกล้สะพานภายในคลองห้วยแร้งหมู่สิบเอ็ด
จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยและแพทย์
จากการตรวจสอบพบศพของน้องมิ้นสวมเสื้อนักเรียนสีขาว
กระโปรงสีน้ำเงินไม่สวมกางเกงชั้นใน
เสียชีวิตลอยน้ำในลักษณะคว่ำหน้าติดอยู่กับกิ่งไม้ริมคลอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการช่วยนำศพนำรถจักรยานสีชมพู
และร่มซึ่งเป็นของน้องมิ้นขึ้นมาจากน้ำค่ะเบื้องต้นพบว่าสภาพศพ
บริเวณช่วงคอถูกรัดด้วยสายรัดยางยืดสีแดงจำนวนหลายรอบ
ศีรษะมีบาดแผลขนาดใหญ่กระโหลกศีรษะแตก
ท้ายทอยกระโหลกศีรษะยุบและยังมีบาดแผลที่ขมับด้านซ้ายด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมีการล่วงละเมิดทางเพศจึงนำศพผู้เสียชีวิต
ส่งทำการผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งที่สถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจหาหลักฐานของคนร้าย
ว่านอกจากนายสมพงษ์วงทองอายุห้าสิบห้าปีที่หลอกลักพาตัวน้องออกไปจากโรงเรียน
แล้วก็ตัวเองผูกคอตายหนีความผิดไปก่อนหน้านี้ยังมีคนอื่นที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยหรือไม่ค่ะ